คุณผู้ชมคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นวันกำพลวัชรพล
ผอ.กัมพลถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ดังนั้นค่ะเพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองนะคะ
ไทยรัฐทีวีก็มีการจัดทำรายงานพิเศษ

รวมถึงเรื่องของสื่อสารมวลชนด้วย
เดี๋ยวเราติดตามกันวันนี้เป็นตอนแรกนะคะ
ชื่อตอนว่าจากไทยรัฐวิทยาหนึ่งถึงไทยรัฐวิทยา๑๑๑
ติดตามได้จากคุณสุภัตราศรีปัจฉิมค่ะ
นี่คือคำปรารภของนายกัมพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ในการจัดงานแข่งขันฟุตบอลไทยรัฐลบบุรีครั้งที่สอง
เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพัน
เพื่อหารายได้สร้างโรงเรียนให้กับเด็กๆยากไร้ในพื้นที่ห่างไกล
ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งแรก
จึงถือกำเนิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรี
พรสิทธิ์ลิ้มนุสนอดีตผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ประจำจังหวัดลบบุรีผู้บันทึกภาพประวัติศาสตร์
การแข่งขันฟุตบอลและการเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่ง
บ้านหัวช้างจังหวัดลบบุรีเล่าว่า
จอมพลประภาสจารุเสถียรรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น
เป็นประธานในพิธีเปิด มีข้าราชการพ่อค้าประชาชน
มาร่วมแสดงความยินดีจำนวนมาก
ตลอด ห้าสิบ ปีที่มีการก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งบ้านหัวช้าง
จังหวัดลบบุรีได้สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กๆ
ในพื้นที่แห่งนี้จำนวนมาก ตอนนั้นก็คนแตกตื่นกันพอสมควรนะครับว่าเพราะ ระดับผู้หลักผู้ใหญ่ คือปกติสมัยก่อนนี่ผู้หลักผู้ใหญ่จะไม่ค่อยได้มาต่างจังหวัดเท่าไหร่นะฮะ ตอนนั้นก็มีจอมพลประภาสท่านให้เกียรติมาเปิด โรงเรียนนะครับครับผอ.แล้วก็มีผอ.กำพลเราเนาะที่เห็นแบบ กำพลแล้วก็คุณอุ
กุล นะคุณมานิตหัวหน้ามานิตสุขสมจิตคุณวสันต์ชูสกุลคุณทองทศไวยทยานนท์อะไรเนี่ยเยอะ
ในกองบรรณาธิการกองจัดการมากันหมดนะครับ
ไทยรัฐวิทยาโรงเรียนสอนคนดีมีคุณธรรม
คือปณิธานของผอ.กัมพลวัชรพล
ที่มุ่งหวังสร้างทั้งคนเก่งและสร้างคนดีออกสู่สังคม
คือตั้งแต่ความเป็นไทยรัฐหนึ่งเนี่ย ก่อตั้งขึ้นมานะ
ผมถือว่าเป็นการให้โอกาสกับ คนในระแวกนี้
ในชุมชนแห่งนี้ได้รับประโยชน์จากการศึกษาเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับ
ก็เป็นแนวคิด ถือว่าท่านกัมพลวัชรพล
ท่าน มีความคิดที่จะพัฒนาคน
ทรัพยากรมนุษย์ ให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น
จากเดิมเนี่ย ชุมชนในละแวกนี้ ได้รับการศึกษาน้อย
เมื่อมาเป็นโรงเรียนไทยรัฐ ขึ้นมาเนี่ย
ก็ทำให้ชุมชนเนี่ย ได้เข้าถึงการศึกษาได้เรียนรู้
ในเรื่องของความรู้ทางการศึกษาเนี่ยเป็นอย่างมาก
ในโอกาสครบรอบร้อยปีชาตการและยูเนสโก
ยกย่องให้นายกัมพลวัชรพล อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
ไทยรัฐได้สร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มอีกสิบโรง
จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งถึงโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อย
สร้างคนดีและคนเก่งออกสู่สังคม
ธีรเดช คงเฉลิมวัฒน์ถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน